แต่ว่าก็มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นด้วย
หน่วยบัญชาการ และรักษาฝั่งเนี่ยนะคะ เกิดหัวใจล้มเหลว แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ปีนี้ถือเป็นปีแรกนะคะที่ทัพเรือภาคที่หนึ่งเนี่ย
เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันไตรกีฬานาวีเดอะซีรีส์
ใช้ชื่อว่าจากพื้นทะเลสู่ภูผาจากฟากฟ้าสู่มหานาทีสนามที่หนึ่งค่ะ
มีพลเรือเอกลือชัยรุดิตผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานเปิดการแข่งขัน
แล้วก็ยังร่วมลงสนามแข่งขันด้วยนะคะจัดขึ้นที่อ่าวดงตาในอำเภอสัตหีบ
ข้าราชการทหารเรือและประชาชนทั่วไปก็เข้าร่วมทำการแข่งขันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน คนค่ะ
ทีนี้การแข่งขันไตรกีฬาเนี่ยก็คือ สาม อย่างจะมีว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่ง
ด่านแรกเลยคือการว่ายน้ำระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรช่วงเช้า ปรากฏว่ามีเหตุเศร้าเกิดขึ้น
นาวโทสมภารมีทองวัยห้าสิบสามปีผู้บังคับกองพันกองฝึกพลทหาร
จักรยานสี่สิบกิโลเมตรแล้วก็วิ่งอีกสิบกิโลเมตร
คือหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะ

ก็ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยรักษาความปลอดภัยทางน้ำแล้ว
แล้วก็ทีมพยาบาลฉุกเฉินก็รีบนำตัวเข้าสู่ฝั่ง
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยปั๊มหัวใจอยู่เกือบสามชั่วโมงนะคะแต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้
นวโทสมภารเสียชีวิตเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
โดยนาวโทสมภารเป็นอดีตนักเรียนจากทหารเรือรุ่นที่ ยี่สิบสี่ เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ออกกำลังกายฟิตซ้อมอยู่เสมอก่อนที่จะมาลงการแข่งขันไตรกีฬาในครั้งนี้
แล้วนาวโทสมภารยังเป็นนักกีฬาไตรกีฬาของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน
และรักษาฝั่งของกองทัพเรือด้วย
แล้วก็เพิ่งจะเข้าร่วมการแข่งขันไตรกีฬาระยะสั้นเมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ อืม
ก็ยังมีรายงานด้วยนะครับว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนด้วยนะครับในระหว่างการแข่งขัน
ก็คือเรือตรีวีรวุฒิประดิษฐ์จีน เป็นนายทหารเรือกรมยุทธศึกษากองทัพเรือที่ลงแข่งขันไตรกีฬาระยะมาตรฐานแบบทีม
ในนามทีมช่อฉัด เจ็ดสิบหก ประสบอุบัติเหตุถูกรถยนต์ชนระหว่างการแข่งขันขี่จักรยานนะฮะ
ที่บริเวณหน้ากองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบนะครับ
เรื่องต้นได้รับการช่วยเหลือโดยทีมแพทย์แล้วก็ผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่เห็นเหตุการณ์
นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
อาการก็คือเอ็นแขนกับกระดูกแขนขวาฉีกขาดนะฮะต้องรอการผ่าตัดนะ
ก็หลังจากทราบเรื่องนะครับ พลเรือเอกลือชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือ
ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่เข้าแข่งขัน
ยืนยันว่าทางกองทัพเรือจะให้การดูแลอย่างเต็มที่
ขณะที่พลเรือโทเดชดลผู้สาระโฆษกกองทัพเรือระบุว่าผู้บัญชาการฐานเรือ
ได้กำชับกำลังพลแล้วว่าการแข่งขันในครั้งนี้ ไม่ได้บังคับกำลังพลนะ ค่ะ
ผู้จะลงแข่งขันต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายให้ดีที่สุด
ซึ่งทางผู้ที่เสียชีวิตปกติแล้วก็เป็นผู้ที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
กรณีที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีแบบนี้เกิดขึ้น
คือจริงแล้วส่วนใหญ่เหตุหัวใจล้มเหลวของนักกีฬาเนี่ย
มักจะเกิดขึ้นกับคนที่ร่างกายแข็งแรงนะคะไม่ใช่ร่างกายอ่อนแอ
เพียงแต่ว่ามันเป็นภาวะที่บางทีเนี่ยเราแข็งแรงจนเราไม่รู้ว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันทะลุเกินไปหรือเปล่า
คือเขาไม่เหนื่อยครับคือหลังหลังเขาก็เลยต้องมีนาฬิกาเพื่อเช็คฮาร์ดเรทหรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจ
จะได้รู้ว่าตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจเรามันอยู่โซนไหน เข้าเขตอันตรายหรือว่าอยู่ในโซนของ calorie burning แบบ
มันมีปริมาณในการสูบฉีดอัตราของมันอยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ

พอเรารู้สึกว่าเราเราไม่เหนื่อย อย่างเงี้ยใช่ไหม ระวังนะครับใช่ค่ะ